คุณผู้ชมหลับตานะคะแล้วก็นึกภาพตามดิฉันค่ะ
คุณหลับตาอยู่คุณนอนอยู่ในห้อง
แล้วคุณลืมตาตื่นขึ้นมาหันไปทางขวามือ
ปรากฏว่าเจอกับงูจงอางตัวใหญ่อยู่ในห้องนอนของคุณ
คุณจะทำยังไงอันนี้ไงตัวใหญ่มาก
มันอยู่ในห้องนอนอะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะอุ้ยตายแล้ว
ดูร่างกายมันแข็งแรงนะกู้ภัยลงพื้นที่เลยค่ะ
รีบไปช่วยจับงูจงอางเนี่ยมันเข้ามาได้ไง
นึกว่าแม่เบี้ยปะโถ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่
จังหวัดสงขลานะคะอำเภอนาทวีเราไปถามคนที่ไปเจองูจงอางเนี่ย
คนที่ลืมตาขึ้นมาแล้วเจองูจงอางเนี่ยนะคะคือคุณสุภาพ
ภัยบูลสวัสดิ์เขาบอกว่าเขาตกใจสุดขีดเลยนะคะ
แน่นอนเป็นเราเราก็ตกใจนะบางคนอาจถึงขั้นเป็นลมลมพับได้เนี่ย
กู้ภัยช่วยกันมันดิ้นสู้ฟัดมากมันตัวใหญ่มากคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วกู้ภัยใช้เวลาสิบห้านาทีคุณดูสิมันยังสู้อะ
มันรัดกู้ภัยด้วยอะคุณ อุ้ยรัดเอวกู้ภัย
น่ากลัวมากเออเนี่ยสุดท้ายแล้วจับได้นะคะ
ความยาวของมันสักประมาณเอายังไปวัดกันอีก
รีบนำใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นี่เหตุการณ์เกิดที่ตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
โอ้ตายแล้วตายแล้วอะ
ตายน่ากลัวมากนะ โอ้ดูสิ น่ากลัวมาก
แล้วเขามีพิษร้ายแรงและเตียงนิดเดียวอย่างนั้นอะ

ไม่ ไหวอะ ต่อเนื่องอีกหนึ่งจังหวัดค่ะที่สุราษฎร์ธานีค่ะ กู้ภัยมาไม่ถึงอะ
นัทธวุฒิคณิตธนันนายช่างโยธาสำนักงานทางหลวง
ชนบทที่สิบเอ็ดสุราธานีหมองูเมืองสุราชคุณ
ไปช่วยจับงูเห่าขนาดใหญ่เลื้อยซุกอยู่ใต้พื้นปูน
ร้านอาหารในพื้นที่หมู่สี่มะขามเตี้ย
โอ้ใช้เวลาในการจับเหมือนกันนะคะ
จุดนี้ค่ะเป็นงูเห่ายาวกว่าสองเมตร

ทุลักทุเลเหมือนกันนะ ทุลักทุเลเหมือนกัน
ตายตายตายตายตาย จับงูมือเปล่าแบบนี้นะคะ
นี่เป็นหมองูคุณผู้ชมดูแล้วอย่าไปทำตามนะคะ
เขาใช้ความเชี่ยวชาญและช่ำชองมากในการจับงู
เขามีความสามารถเขาฝึกมานะคะ
สุดท้ายจับงูมือเปล่าได้แบบนี้
ดึงมันขึ้นมาดึงมันขึ้นมาดึงขึ้นมาได้

แล้วธรรมชาติที่ว่าต้องห่างไกลบ้านเรือนด้วยนะ

ปิดท้ายค่ะจากใต้ไปอีสานกันหน่อย
ไปดูที่จังหวัดอุดรธานี
หมองูสังกัดอาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมสถาน
ก็คือคุณมนตรีอาจอำนวยอายุสี่สิบห้าปีค่ะ

ไปดูซิงูมันเลื้อยซุกใต้ท้องรถกระบะแน่
รู้นะว่าไม่ได้โฟกัสที่งูคุณผู้ชม
โฟกัสที่ทะเบียนรถใช่ไหม

ทะเบียนรถกระบะบใบไม้ททหารสองแปดหกเจ็ดนครพนม
เป็นรถที่คุณนิตยาปาทะวงอายุยี่สิบหกปี
นักศึกษาสาวยืมแฟนนุ่มมาขับ
แล้วจอดอยู่หน้าอาคารอเนกประสงค์ค่ะเนี่ย
ขอบคุณมากทีมงานของเราก็รู้ใจคุณผู้ชมนะ
จอดอยู่ภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี
ใช้เวลาสักประมาณเกือบสองชั่วโมง

ไม่พบงูคาดว่าน่าจะเป็นงูสาหรืองูทางมะพร้าว

ก็เลยแนะนำให้เอารถไปล้างไปอัดไปฉีดไหม
แรงดันน้ำเนี่ยมันอาจจะทำให้งูตกใจแล้วก็เลื้อยออกมาได้
คือหากันอยู่ร่วมสองชั่วโมงที่สุดแล้วหาไม่เจอนะคะ
คุณนิตยาบอกว่ารถคันนี้อ่าประเด็นอยู่ตรงนี้
คุณนิตยาบอกว่ารถคันนี้เคยให้โชคถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวห้าใบ
และเคยเกิดการเฉียวชนก่อนหน้านี้
ครั้งนี้งูน่าจะมาสะกิดเตือนให้โชคอีกครั้ง
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำป้ายทะเบียนรถเนี่ยไปซื้อซะหน่อยไปเสี่ยงดวงซะหน่อย
เสี่ยงลองดูนะรู้ว่าเสี่ยงแต่ไงก็ต้องขอลอง
ขอลองลองกันทุกงวดแหละทุกคนเนี่ย